ข่าวต่อไปนี่ไม่รู้จะอุทานว่าไง

ไงงั้นคือหัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
โดนคำสั่งจากรัฐมนตรีท็อปเลย
วราวุศิลปะอาชาย้ายเลย
สั่งผ่านทางอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์มา

ราวุธศิลปะอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
เดี๋ยวนะถามจริงอันนี้จัดขึ้นที่เขาใหญ่เหรอ?
ที่เขาใหญ่แต่ขอโทษพอดีจังหวะเพลงมันดี
คุณนัทพงศ์ คือเอาจ ไหล่ผมมันขยับไปด้วยเลย
จริงเขาใหญ่จัดคอนเสิร์ตยังไม่ได้เลยนะช่วงนี้

แล้วอันนี้ไม่ใช่แค่คอนเสิร์ตธรรมดา

คนสั่งจัดก็ไม่ใช่ธรรมดาด้วย

ถึงบอกไงว่าอุทานไงงั้นนะข่าวนี้
นี่แหละครับหลังจากโลกออนไลน์แชร์คลิปนี้ครับคุณผู้ชมครับ
งานเลี้ยงเนี่ยจ้างโคโยตี้มาเต้นกันเลยนะครับ
จัดขึ้นกลางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เมื่อ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมา

โควิดสิบเก้านะฮะอย่างที่คุณวราพรบอก
ตั้งคำถามว่าเฮ้ยจัดงานแบบนี้ได้เหรอนะครับ
จัดงานคอนเสิร์ตกลางอุทยานแห่งชาติซึ่งมีสัตว์ป่าอยู่เป็นจำนวนมาก
ผู้สื่อข่าวไปที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครับ
ที่บริเวณค่าย สุรวดีนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นพื้นที่จัดงาน
งานดังกล่าวเขาบอกจัดทุกปีนะหลังพิธีบวงสวงเจ้าพ่อเขาใหญ่
และจะเป็นการจัดกิจกรรมแบบเรียบง่ายแต่ปีนี้หัวหน้าอุทยานจ้างวงดนตรีมาพร้อมโคโยตี้
โอ้โห โอ้นึกไงเนี่ย ข่าวรายงานว่างั้นนะ
ฮะไงงั้นไงนะครับบอกแล้วว่ามีคำสั่งเลยครับ
มาจากนายวราวุฒิศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ลงนามในคำสั่งย้ายนายอดีศักดิ์ภูสิตวงศานุยุทธ์
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ด่วนที่สุด แล้วตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริงด้วย
แล้วก็ยืนยันว่าจะดำเนินการตรวจสอบและลงโทษโดยไม่ละเว้น
ผู้สื่อข่าวพยายามติดต่อไปที่หัวหน้าอดีศักดิ์แต่ไม่สามารถติดต่อได้
เนื่องจากหัวหน้าอดีศักดิ์นั้นนำเจ้าหน้าที่ของอุทยาน
ไปดูแลและรักษาช้างป่าที่ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้อยู่ครับ
เดี๋ยวคงจะมีความคืบหน้าออกมาฮะ